เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับผู้หญิงหัวใจแกร่งที่แม้ต้องเจออุปสรรคหลายครั้งหลายคราแต่ก็ไม่ขอยอมแพ้และขอยืนหยัดสู้เพื่อครอบครัว
พอสวนมะม่วงขาดทุนหนูก็เปลี่ยนมาทำขนุนค่ะ
แรกก็ได้ราคาดีคนเริ่มปลูกเยอะราคาก็ล่วงลง

มีแต่หนี้เพิ่มขึ้นทำให้ครอบครัวต้องอดค่ะ

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ
เธอล้มจนแทบหมดแรง
เพราะต้องเจอกับวิกฤตท้าโถมซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่เธอก็ขอลุกขึ้นสู้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อครอบครัว

ชีวิตหนูทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จมีแต่ล้มเหลวมาตลอด
ทำอะไรก็ขาดทุนจนเป็นหนี้เป็นสินเขาไปหมด
ที่สำคัญทำให้ครอบครัวต้องมาลำบาก
ลูกเต้าต้องมาอดมื้อกินมื้อเพราะหนู
แต่ที่หนูยังมีกำลังใจอยู่สู้ชีวิตมาได้ทุกวันนี้
ก็เพราะลูกทั้งสามคนของหนู
ครอบครัวหนูอยู่ในบ้านหลังนี้กันห้าคน
มีหนูชื่อก้อย มีแฟนชื่อเอ
หนูกับเออยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
คนแรกน้องอายอายุสิบสามปี คนที่สองน้องอิงอายุขวบกว่าค่ะ
แล้วหนูก็มีลูกติดจากแฟนเก่าชื่อน้องอ้ำค่ะ
ตอนนี้ก็อายุสิบเจ็ดปี หนูเลิกกับพ่อน้องอ้ำตอนน้องอ้ำอายุได้ประมาณสี่ขวบ
เอก็ช่วยเลี้ยงน้องอ้ำรักน้องอ้ำน้องอ้ำเขาเลยเรียกเอว่าพ่อค่ะ
พ่อเขาทิ้งหนูไปตั้งแต่เกิดแล้ว
ถึงพ่อแท้เขาจะทิ้งหนูไปหนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดความอบอุ่นอะไร
เพราะว่าหนูก็มีแม่แล้วก็มีพ่อเลี้ยงคอยให้ความรักความอบอุ่นมาตลอด
สมัยก่อนหนูมีอาชีพทำสวนมะม่วงค่ะ

กู้เงินมาลงทุนทำมะม่วง
ทำสวนมะม่วงครั้งแรกก็ได้ผลดีค่ะ
พอมีตังค์จ่ายค่าเช่าค่าปุ๋ยค่ายา

พอลงทุนทำสวนมะม่วงครั้งแรก
พอได้กำไรเราก็ทำครั้งที่สองค่ะ
แต่ครั้งนี้เกิดภัยแรงเกิดเพี้ยไฟ
พอเพี้ยไฟมันเยอะเราก็ต้องไปซื้อยา
เพื่อที่จะเอามาฉีดฆ่าแมลง
พอเพี้ยไฟมันลงเยอะผลผลิตเราก็ได้น้อยลงค่ะ
ขาดทุนไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าไม่มีตังค์จ่ายค่ายาค่าปุ๋ย
กู้เงินมาเพิ่มเพื่อที่จะมาลงทุนต่อค่ะ
คราวนี้ผลผลิตมันได้ดีค่ะแต่มันไม่ได้ราคา

ผ่านมาสามปีแล้วค่ะค่าปุ๋ยค่ายายังค้างเขาอยู่หมื่นกว่าบาท
แล้วก็ยังเป็นหนี้นอกระบบที่เอามากินมาใช้ด้วยก็หมื่นกว่าบาทค่ะ
พี่ช่วยผ่อนผันให้หนูสักสองสามวันได้ไหมคะเดี๋ยวหนูจะรีบหาให้ค่ะ
หนี้เขาก็ทวงทุกเดือนคือเราต้องหามาให้เขาเดือนละพันค่ะ
เราก็ต้องเก็บไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นก็เลยไม่พอที่จะตัดต้นสักทีค่ะ
เพราะความลั้นของหนูค่ะโทษตัวเองทุกครั้งอะค่ะเพราะว่าทำให้ครอบครัวเป็นหนี้
บอกแล้วว่าอย่าทำอย่าทำเตือนก็ไม่ฟังทำแล้วก็ขาดทุน
ใครจะไปรู้อะว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย
พอมีหนี้มีสิน บางวันก็มีปากมีเสียงกันทะเลาะกันแบบว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีครับ
กลัวมากค่ะว่าเขาจะไม่อยู่ด้วยกันเพราะว่าหนูกับน้องก็ต้องโดนแยกไป
ถ้าวันนั้นมัน เกิดขึ้น จริงๆหนู คง ทำใจไม่ได้คงเสียใจ มากๆเลย ทำ จนไม่มีแรงจะทำแล้ว ป่วยก็ป่วย
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตจนตอนนี้มันผูกพันกันไปแล้วค่ะ ขาดกันไม่ได้ มันแย่ลงทุก วันน่ะเตือนทุกอย่างไม่ฟังเล
พอสวนมะม่วงขาดทุนหนูก็เปลี่ยนมาทำขนุนค่ะ
แรกๆก็ได้ดีราคาดีพอคนเริ่มปลูกเยอะๆราคาก็ร่วงลง
จนหลังๆทำกันเยอะขึ้นเขาไม่รับซื้อค่ะก็ต้องเอามาให้วัวค่ะ
มันสุขคาไล่เต็มไปหมด
เงินที่กู้เข้ามาลงทุนซื้อปุ๋ยซื้อยาก็คือจมไปอีกกับขนุน
แม่ไม่มี

ไม่มีเลยไม่มีตังค์สักบาทในกระเป๋าเลย

น้ำยังต้องกินน้ำฝนที่รองจากหลังคาค่ะ
สงสารลูกว่าทำไมเราทำให้ลูกต้องมาลำบากไปกับเราด้วยครับ ทุกวันนี้ที่มีเงินได้กินได้ใช้อยู่
คือเงินที่เรามาปลูกพริกค่ะ
เพื่อที่จะหาเงินเป็นค่ากับข้าว
ค่าให้ลูกไปโรงเรียนได้บ้างค่ะ

หนูก็จะไปช่วยแม่ตอนเย็นตอนเลิกเรียนค่ะ
ทุกวันนี้หนูตัดสินใจไปรับจ้างค่ะ

ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ
ให้อาหารเอาวัวเข้าที่ค่ะแล้วก็ รีดนมประมาณแปดโมงครึ่งก็จะเสร็จจากที่นั่น
ก็กลับมาบ้านก็เข้าไล่ของตัวเองต่อ
ทำพริกทำอยู่ในสวนนะคะ
บ่ายสองครึ่งเราก็ไปตัดย่า

เลี้ยงวัวกว่าจะเสร็จก็ประมาณหกโมง
วงจรชีวิตของหนูทุกวันนี้มันก็จะวนอยู่แค่นี้ค่ะ
หนูไปทำงานในฟาร์มวัวได้วันละสองร้อยค่ะ
มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายในบ้าน
ทุกวันนี้หนูก็ดิ้นลนทำอยู่คนเดียวค่ะ
เพราะว่าสามปีหลังมานี่
แฟนเขาเจ็บหลังบ้างเจ็บขาบ้าง

ตรวจไปตรวจมาผ่านมาสามปี
คือทำงานหนักไม่ได้แบกหาไม่ได้
เขาจะรู้สึกปวดทรมานค่ะ
พลิกไปพลิกมาบิดไปบิดมาร้องไห้

รมานเวลาปวดหนักก็ซุดลงไปเลยค่ะ
บางทีเขาลุกไม่ไหวค่ะต้องช่วยพยุงเข้าห้องน้ำ
บางทีหนูถึงขั้นต้องป้อนข้าวพ่อเลยค่ะ
พ่อเขาก็เลยไปช่วยแม่ทำงานอะไรหนักไม่ได้อะค่ะ
พอเราเป็นอย่างนี้เราต้องมาเป็นภาระให้ลูกให้เมีย
ทั้งที่ครอบครัวก็กำลังลำบากแต่เราทำอะไรไม่ได้เลย

ภาระทุกวันนี้มันก็หนักอึ้งอยู่แล้วค่ะ
หนักใจหนักกายทุกอย่างค่ะ
แต่ก็อดทนต้องสู้มันไปให้ได้ค่ะต้องผ่านไปให้ได้
ยังดีที่มีลูกสองคนช่วยค่ะ
หนูก็พยายามดิ้นลนหาเงินทุกอย่างช่วยแม่

คอยไปรับจ้างคอยเข้าไล่คอยช่วยแม่
โกยขี้วัว เก็บหญ้าตัดหญ้าให้วัว
แล้วก็ล้างคอกทำทุกอย่างเลยค่ะ
เวลาพ่อทำงานไม่ได้แม่ก็จะยิ่งทำงานหนักค่ะ
สงสารแม่มากก็อยากจะไปช่วยเขาค่ะ
หนูกับพี่อ้ำก็จะไปคอยช่วยกันค่ะ

และอีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ให้ลูกไว้เรียนต่อค่ะ
เพราะน้องอ้ำเขาฝันอยากจะเป็นนางพยาบาล
หนูไม่รู้ว่าจะส่งเขาได้หรือเปล่า
จบมหกก็คงต้องออกมาช่วยแม่ทำงานก่อน
ส่งตัวเองเรียนให้จบจนได้เป็นพยาบาลนะคะ

เราส่งเสียให้เขาเป็นนางพยาบาล
ที่เขาฝันได้คงจะดีค่ะ

ที่ว่าเราทำให้ลูกลำบาก
ถ้ามีเงินสักก้อนก็อยากจะให้แม่

บรรยากาศในครอบครัวก็จะดีขึ้นมากเลยค่ะ

ประจวบคิริขันธ์ครับ แม่ก้อยสวัสดีครับ แม่ก้อย

ม่วงสวนมะม่วงที่ทำ

คือเช่าอยู่ประมาณสามสี่ร้อย
ต้นค่ะตอนที่ทำแรกแรกเลยเป็นยัง

ไหม ดีค่ะได้

ขนาดว่าลูกเต้าคืออยู่

ใช่ค่ะอยู่สบายอยากจะกินอะไรจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไปค่ะ
แล้วยังไงครับมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เกิดภัยแรงค่ะแล้วก็เพี้ยไฟด้วยดอกล่วงหมด
แล้วยังไงครับแม่เก็บได้เยอะไหม
ไม่เยอะค่ะจากที่เราได้อยู่สองตันเนี้ยก็จะเหลือแค่ไม่ถึงตัน
มันเอาขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ ปุ๋ยยานี่ก็เริ่มไปเชื่อเขามาแล้วครับ
ก็กะว่าเดี๋ยวถ้าขายได้ก็จะเอาเงินไปให้ ติดไว้ก่อนเริ่มเป็นหนี้แล้วนะครับในปีที่สอง ใช่ครับ
ฝืนทำกันมาพอเข้าปีที่สามเป็นยังไงกันบ้างครับ
ตอนนี้ ล้ม หนักเลยครับเป็นหนี้เยอะกว่าเดิมครับก็เป็นหนี้ใช่
คือทั้ง เพี้ยแมลงทั้งฝน ทั้งแรงมันแทบจะไม่ได้ผลผลิตเลยครับ
ขาดทุนเลยครับ คือหมดตัวเลยหมดทั้งทุนทั้งหมดเลย หมดเลยครับ
แล้วก็ยังเป็นหนี้ด้วยถูกไหมฮะ ใช่ค่ะค่ายาก็ไม่มีไปให้เขา
แล้วก็ค่าเช่าที่ก็ไม่มีค่ะ แม้แต่กับข้าวที่จะซื้อเข้าบ้านก็ไม่มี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
หนี้เป็นสินทุกข์มากไหมครับทุกข์ค่ะแทบจะหาทางออกไม่เจอแต่พอนึกถึงลูกก็ต้องกัดฟันสู้กันนะคะก็เริ่มมาทำขนุนนะคะ
ทำขนุน ใช่ ช่วงนั้นขนุนราคาดีครับก็เลย หันไป ทำ ขนุนครับหวังว่าจะได้ราคาแบบเขามั่งครับ ทำ ขนุน
ตอนแรกแรกดีไหมล่ะ ดีค่ะ ดีมากเลย ดีอีกแล้ว
กิโลแพงค่ะเพราะว่าตอนนั้นเขาเริ่มส่งนอก
แล้วยังไงแม่ขายได้เยอะป่ะครับตอนแรกเลยล็อตแรกเลยอะ
สามสี่ตันได้ครับ ขายไปได้ถึงปีไหมครับ
ได้ปีหนึ่งค่ะแล้วพอปีที่สองเหมือน
ขนุนเขาเริ่มบูมขึ้นคนก็เริ่มปลูกเยอะขึ้น
ล้นตลาด ก็ขนุนก็เลยราคาตกลง ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วทำยังไงกันล่ะครับ เขาก็พยายามดิ้นรนหาแม่ค้ากัน
แต่ของเรานี่คือเรามันเจ้าเล็กเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจเรา
แต่ตอนนี้พอมันขายไม่ได้ ก็ขนุนก็สุกคาต้น
เน่าใต้ต้นค่ะ ตอนที่แม่ไปเห็นขนุนแล้วก็ขายไม่ได้
อีรอบเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง ท้อค่ะ มีแต่ ทุนจมลง
มีแต่หนี้เพิ่มขึ้นทำให้ครอบครัวต้องอดค่ะ

ผู้หญิงคนนี้นะเครียดจัดไประบายกับต้นไม้
ต้นขนุนบ้างอะไรบ้าง ก็แอบไปร้องในไร่อะค่ะ
คือไม่อยากให้ลูกรู้ไม่อยากแฟนเขาไม่สบายอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากให้เขาเครียดอะค่ะก็เลยเข้าไล่ดีกว่า
ไปหาอะไรทำค่ะเราก็ไม่อยากฟุ้งซ่าน
เพราะถ้าเรามาจมอยู่กับความทุกข์อนาคตลูกก็มันจะจมตามเราไปด้วยค่ะ
ก้อยพูดมาดีจังเลยนะคุณผู้ชมนะบอกว่า
ถ้านั่งจมกับน้ำตาอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยชีวิตดีขึ้น
สู้ต่ออีกสู้ไม่ถอยเลยนะไปรับจ้างอีก
ไปรับจ้างทำอะไรนะ รีดนมค่ะก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ไปเตรียมใส่อาหารในรางแล้วก็เอาวัวเข้าคอก
แล้วก็ใช้เครื่องลีดช่วยเขาลีดด้วยพอเสร็จแล้วก็เอาวัวลงคอก
แล้วก็ให้อาหารค่ะ มันเกิดวิกฤตไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะ
แต่อะไรที่ทำให้แม่แบบลุกขึ้นสู้ได้ลูกค่ะครอบครัว
สองคำนี้มันทำให้เราต้องสู้ค่ะถ้าเราไม่สู้ลูกก็อด

มาถึงผู้ชายคนนี้ก่อนครับพ่อเอเมื่อก่อนทำงานกันได้สองแรงแข็งขันนะพ่อ
ใช่ครับ ดีครับทำได้ทุกอย่าง กำลีกำลังยังดีอยู่
แต่ครอบครัวมาเจอวิกฤตอีกครั้งจนพ่อเอเนี่ยทำงานไม่ได้เพราะว่า
เขามีโรคประจำตัวที่เป็นโรคร้ายพ่อเป็นโรคอะไร
เป็นโรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังทั้งตัวครับเป็นมาตั้งแต่อายุสิบเก้าครับ
พ่อมีอาการเป็นถึงขนาดไหนที่บอกว่ามันไม่สามารถจะทำงานได้เลย
วันนั้นไปทำในสวนนี่แหละครับจู่ๆร่างกายมันก็แข็งไปทั้งตัวเลยครับ
มันปวดมันเกร็งมันขยับตัวไม่ได้เลยครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ไปห้องน้ำยังลุกไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณหมอว่ายังไงบ้าง?
ว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังทั้งตัวครับรักษาไม่หายครับ
ต้องฝังเข็มทุกเดือนค่ะ ตอนที่พ่อเป็นหนักหนักมากอะครับ
จนล้มหมอนนอนเสือในตอนนั้นที่บอกว่าออกไปทำอะไรก็ไม่ได้
พ่อรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึก ว่าครอบครัวก็ลำบากอยู่แล้ว
ยังต้องมาเป็นโรคแบบนี้อีกยิ่งมองไปตอนที่ว่าเขาออกไปทำงานกัน
เราก็ยิ่งเหมือนสมเพศตัวเองครับว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวแท้
แต่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ใช่ครับ เหมือนด้อยค่าตัวเอง
อย่าคิดอย่างนั้นนะคำว่าครอบครัวนะครับ
เวลาที่มีความสุขต้องไปด้วยกัน
เวลาทุกข์มันก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นภาระซึ่งกันและกัน
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ ยังปวดอยู่ครับ
นี่ขนาดนั่งอยู่นี่ยังเจ็บเลยครับต้องกินยาทุกวันครับ
ถ้าไม่ได้กินยาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันครับ เขาไม่ได้อยู่นิ่งนะคุณผู้ชม
เขาก็พยายามที่จะดิ้นลนพ่อช่วยครอบครัวทำอะไรบ้างครับในตอนนี้
ถ้างานในสวนงานเบาอย่างนี้ ก็พอไปทำได้ครับ
มาถึงเด็กแล้วหนูช่วยอะไรกันบ้างลูกแบ่งเบาหน้าที่กันยังไงบ้างทำอะไรกันบ้างลูก
หนูวันหยุดก็จะไปออกไปรับจ้างค่ะรับจ้างฟาร์มวัวช่วยแบบที่แม่เขาทำอะค่ะ
หนูเริ่มออกไปทำแบบนี้ตั้งกี่ปีมาแล้วลูก
เริ่มทำงานเข้าไล่รับจ้างตั้งแต่ปสี่นะคะ
หนูไม่คิดว่ามันคือเป็นงานหนักไปเหรอลูกสำหรับลูกผู้หญิงอย่างเราอะ
ถ้าเป็นการช่วยพ่อแม่หนูคิดมันไม่หนักเลยค่ะ
น้องอายล่ะลูกหนูได้ทำอะไรบ้าง
ก็รับจ้างเหมือนพี่อ้ำค่ะ คอยให้นมวัวด้วยแล้วก็โกยขี้วัวค่ะ
เวลาไปกันหนูชวนกันไปเหรอลูกหรือว่าไง
ก็ไปด้วยกันสองคนเลยค่ะ โถแม่คุณแม่ทูลหัวลูก
จริงแล้วดีใจจังเลยที่มีเด็กดีอยู่ในบ้าน
หนูแม่เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรให้กับอ้ำบ้าง
แม่สอนให้หนูขยันค่ะแข็งแรงอดทนแบบแม่
เหนื่อยในวันนี้ในวันข้างหน้าจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตในตอนโตอะค่ะ
อายเหรอลูก เหมือนแม่เขาจะแบบให้เป็นตัวอย่างว่า
ไม่ให้เป็นคนขี้เกียจอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้เข้มแข็งอดทนค่ะ
ดีแล้วนี่แหละคือพ่อแม่เขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะลูก
ดูไว้เลยผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมากมากเลย วันนี้อยากให้กำลังใจอะไรกับคุณแม่
ที่ท่านเหนื่อยมากลูกในตอนนี้
อยากให้พ่อกับแม่แข็งแรงค่ะอยากให้พ่อกับแม่ได้พักผ่อนบ้างไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อยแบบนี้ค่ะ
อยากให้พ่อกับแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เหนื่อยมากกว่านี้อีกแล้ว
คุณผู้ชมครับเราเห็นอ้อมกอดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ
มันทำให้รู้เลยนะว่ามันคือพลังรัก
และความอบอุ่นที่จะให้ครอบครัวสามารถมีลมหายใจ
ลุกเดินต่อได้ ขอให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ
แม่ครับวันนี้ถ้าเผื่อว่าแม่ได้เงินไปต่อชีวิตแม่จะนำเงินไปทำอะไรครับ
อันดับแรกไปใช้หนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเหลือจากใช้หนี้ก็จะไว้ให้ลูกเรียน
อยากจะส่งให้เขาสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวที่นำมาถ่ายทอดนะครับเกมต่อชีวิตมีภาพถ่ายครอบครัว
มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกและความทรงจำที่ดีเพราะเวลาที่เราถ่ายรูป
เราจะมีรอยยิ้มกันแบบนี้ ขอให้ทุกคนมีรอยยิ้มที่ได้ดูรูปนี้ทุกครั้งไปนะครับ
และมีความสุขมากมากนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะต้องเผชิญกับวิกฤตอีกสักกี่หนแต่ถ้าคนในครอบครัวจับมือสู้ไปพร้อมกัน
ผมเชื่อว่าวิกฤตต่างนั้นจะผ่านพ้นไปได้
ด้วยดีนะครับช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ก้อยจาก
จังหวัดประจวบคิริขันให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
สะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดแล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต
สักครู่เดียวครับ

เรื่องที่สองพยาบาล
เรื่องที่สามวอเล็กบอล
เรื่องที่สี่ฟุตบอล เลือกเรื่องพยาบาลค่ะ

ตั้งแต่กี่ขวบว่าอยากเป็นพยาบาลอะ ตั้งแต่ปสี่ตั้งแต่แรกแล้วค่ะตั้งแต่ตาเขาเลี้ยงหนูมา
เขาก็เริ่มแก่แล้วก็เลยอยากจะ

เดี๋ยวนี่ต้องมาดูตาแล้วตาตาแก่ก็เลยอยากเป็นพยาบาลค่ะ
แล้วหนูเคยสังเกตชุดพยาบาลไหม
ลักษณะชุดพยาบาลเป็นยังไง
เป็นชุดเดฟค่ะ

สีขาวค่ะ
ยักหน้าเลยนะเอ้ยสีขาวค่ะ
แล้วมีอะไรอีกอะไรอีกที่บ่งบอกถึงความเป็นพยาบาล

เออน้าขาดไม่ได้เลยนะถูกไหมลูก
ซึ่งในเครื่องการแต่งกายเนี่ยนะครับบอกเลยว่า
ชิ้นหนึ่งที่เราทราบเลยว่าพยาบาลท่านนี้ตำแหน่งอะไร
เป็นหัวหน้าพยาบาลหรือเปล่า

ขึ้นอยู่กับแถบสีดำบนหมวกค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่รู้นะมันมีคำถามแหละ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากอยากทราบตำแหน่งหน้าที่ของพยาบาลแต่ละท่าน
สามารถสังเกตได้ที่ใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปกเสื้อ
ตัวเลือกที่สองหมวก
เพราะเป็นอาชีพที่ไฟฝัน
คำถามข้อนี้ก็เข้าทางของน้องอ้ำเลย
ขอให้ตอบถูกนะครับ

ตัวเลือกที่สองหมวกครับ

ต้องดูจากการแต่งตัว

จะหมวกพยาบาลจะมีหมวกไม่เหมือนกันค่ะ

ถ้ามีขีดดำอยู่แค่ตรงมุมหมวก
ก็คือผู้ช่วยพยาบาล

นั่นหมายถึงพยาบาลวิชาชีพนะครับ
แถบใหญ่กว่าปกติ
ก็จะถือว่าเป็นหัวหน้าพยาบาล

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องอายคะ

ขอเชิญน้องอายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หัดเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบเอ่ย

หนูเป็นตัวแทนโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย เป็นตัวสำรองเคยเกือบได้ไปแข่งระดับโรงเรียน ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ได้ไปแข่งกับเขาล่ะ ใช่ค่ะ
หรือมันช่วงที่หนูติดโควิดลูก ด้วยนะคะ ก็ด้วยนะคะ
ก็เลยไม่ได้ไปนะแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะหายดีแล้วนะ
นะลูกเออชอบเล่นอย่างเงี้ยมีนักวอเล็กบอลในดวงใจไหมเอ่ย ยังไม่มีเลยค่ะ
แล้วนักวอเล็กบอลดังล่ะลูกอย่างเช่นทีมชาติของเราเนี่ยนุษลาปลื้มจิตอย่างเงี้ยชอบไหม ชอบค่ะ
เออนั่นแหละลูกเขาเรียกว่านักวอเล็กบอลในดวงใจเราแล้วล่ะ
พี่นะเขาเป็นทีมชาตินะลูกทีมนี้เก่งหมดเลยนะเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาพวกพี่เนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจของคนไทยเลยนะลูก
อายอยากเก่งเหมือนเขาไหมอะ พยายามต้องหมั่นฝึกซ้อมหนูฝึกบ่อยไหมเอ่ย อยากค่ะ
ก็เวลาวิชาว่างค่ะ เล่นกับใครส่วนใหญ่ฝึกกับใคร
ก็เพื่อนค่ะ ค่ะ เรื่องวอเล็กบอลนะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลูกวอเล็กบอลในภาพอยู่ที่ตำแหน่งใด ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง หนูเล่นเป็นนักวอลเลย์ประมาณสี่ปีได้แล้วค่ะ
เวลาหนูแข่งหนูก็จะเป็นตำแหน่งตัวรับค่ะ เป็นถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน
ข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องอาย ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สองครับ
ที่หนูตอบตำแหน่งที่สองเพราะว่าองศาของลูกบอลตรงกับคนเซ็ตพอดีค่ะ
มันก็เลยมีระยะให้คนตบได้ค่ะ ส่วนตำแหน่งที่หนึ่งมันใกล้ส่วนของคนตบมากเกินไป
ไม่น่าจะได้ค่ะ ตอบไปแล้วนะครับก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สองเป็นคำตอบที่
วอเล็กบอลในภาพ อยู่ที่ตำแหน่งที่สองนะครับเพราะว่ามันก็จะพอดีเลยนะฮะที่เฉลยอยู่นี่นะครับ
คุณผู้ชมก็เห็นอยู่ทางบ้านพร้อมพร้อมกันนี่นะครับครอบครัวแม่ก้อยจากประจวบคิริขันนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกทั้งสองข้อนะครับตอนนี้ได้รับเงินทุน
ต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
อายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ แม่ค่ะ
แม่นะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับ ใช่
นั่นก็คือเรื่องลอตเตอรี่กับ ฟุตบอล ลอตเตอรี่ค่ะ
ขอเชิญแม่ก้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็สักนิดนะคะเผื่อได้
มันไม่แน่จริงนะครับมันคือความหวังของคนรากย่าอย่างพวกเราเนาะ

สังเกตบนสลากบ้างไหมครับว่ามีอะไรในนั้นบ้าง
มีโลโก้มีตัวเลข และด้านหลังก็มีราคาค่ะ
และที่สำคัญนะครับ เขายังมีข้อความกำกับอยู่ด้วยว่า
ไม่ให้ขายหรือซื้อสลากกับบุคคลประเภทหนึ่ง
นี่นะครับนี่ไม่ขายอะไรนะอ่านดิแม่
ไม่ขายไม่ซื้อสลากกับบุคคลซึ่งมีอายุ ต่ำกว่า หยุด
เออเขาเบลอเอาไว้เห็นไหมฮะ
มันคือคำถามคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลระบุว่าไม่ขายไม่ซื้อสลากกับบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่ากี่ปี
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบแปดปี ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบปี
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสิบแปดปี
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบแปดปีครับ

เด็กอายุไม่เกินสิบแปดปีค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งสิบแปดปีเป็นคำตอบที่
อายุไม่ถึงยี่สิบซื้อไม่ได้ ยังอยู่ในวัยเหมือนวัยศึกษาวัยอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะครับ
ครอบครัวแม่ก้อยจากประจวบคิริขันนะครับตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ

ช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวแม่ก้อยจะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่า

และตอนนี้นะครับครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ในตอนนี้
เรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ

ลุ้นกันต่อว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่
ขอกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่ก้อยด้วยนะครับ

ก็ได้สักสองปีแล้วค่ะ คืออุ๊ยแล้ว แล้ว
แล้วดีไหมครับดาวเรืองดีไหมตอนนี้

นับเป็นดอกดอกใหญ่ก็บาทหนึ่ง
ดอกกลางก็ห้าสิบตังค์ดอกเล็กก็สามสิบตังค์
ขายยังไงถุงละกี่ดอก
ดอกใหญ่ห้าสิบค่ะห้าสิบดอก
ส่วนดอกกลางก็ จะร้อยดอก
ส่วนดอกเล็กก็จะนับเอาเพราะว่าดอกเขาเล็กเรียงไม่ได้
ก็คือนับใส่ร้อยหนึ่งเหมือนกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ

เกมนี้ใครจะมาต่อชีวิตครับ
พ่อครับ พ่อเอเชิญข้างพี่เอครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีกำลังดอกดาวเรืองมีกล้วยไม้มีกุหลาบปนด้วยอะ
เอออันนี้ปลูกหมดเลยป่ะเนี่ยหรือปลูกแต่ดาวเรือง

ดาวเรืองนะแสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องอยู่ในเกมแน่เลยนะครับ
จะต้องมีการคัดแยกดอกไม้แน่
การคัดแยกดอกดาวเรืองในวันนี้นะครับต้องการผู้ช่วยไหมครับ

แม่ก้อยน้องอายกับน้องอ้ำด้วยก็ได้ครับ
เออก็พากันทั้งหมดนะครับเชิญครับ
แล้วก็นำไปวางตรงที่เรากำหนดไว้ให้

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
แยกดอกดาวเรืองใส่ถุงถุงละสิบห้าดอก
จำนวนยี่สิบสี่ถุงภายในเวลาสามนาที

วางนี่เลยลูก

ที่ไว้วางแม่ให้ลูก

ที่ลูก

ดอกดาวเรือง
ของแม่ก้อยหมดแล้วทุก

ครับ แล้วเร็ว ยี่สิบสองยี่สิบสามอีกถุง

โจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ

แต่ เวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้
พ่อเอเป็นผู้นำทำสำเร็จนะครับ
มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้
ได้ทำได้ทำได้ ได้ทำได้ทำได้ ได้ครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับ สองนาทีห้าสิบหกวินาทีครับ อีกสี่วิสุดท้ายนะครับ
โล่งไหมล่ะพ่อ โล่งนะ ตอนนี้นะฮะครอบครัวของแม่ก้อยนะครับ โล่งครับ ครับ
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อนะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หมื่นห้าพันบาท
แล้วอย่างที่บอกนะครับว่าทุกครอบครัวนะครับ

ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านนะครับ

แล้วก็มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวของพ่อเอและแม่ก้อยนะครับ
จะสามารถพิชิตกล่องโบนัสลุ้นล้านได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท

และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
วันนี้ถ้าโชคดีนะ
หมุนแล้วเปิดเจอมาเป็นเกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
แต่ตอนนี้ต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนมาหมุนกล่องโบนัสครับ

ตั้งใจไหม ตั้งใจ
ใจคิดว่าจะหมุนอะไรให้ได้วันนี้

คุณผู้ชมครับช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่ก้อยด้วยนะครับ
ตอนนี้จะหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านกันแล้ว

หมุนมาหยุดอยู่ที่เกมต่อชีวิตอีกสองกล่อง

กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ

สอง สามพันบาท กล่อง

กล่องโบนัสหมายเลขสี่เกมต่อชีวิต ห้าพัน

ต่อชีวิตนะครับสองหมื่นแปดพันบาท วันนี้นะบอกแล้วว่าจะได้มากหรือได้น้อยได้กลับไปแน่ๆและสิ่งที่สำคัญนะครับแม่นอกจากแม่จะได้เงินไปปิดหนี้ก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย
กำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านล้นหลามแน่แน่นะครับขอให้แม่ทิ้งเรื่องทุกข์พ่อด้วย

คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะกี่ปัญหาที่ถาโถมแต่เรามีหัวใจที่สู้ไม่ถอย
ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอครับเรามาร่วมกันเติมพลังให้กับครอบครัวแม่ก้อยนะครับ
ได้สู้กันต่อ ขออนุญาตฝากครอบครัวเล็กๆครอบครัวแม่ก้อยไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารัก
แฟนแฟนรายการเกมต่อชีวิตอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ วันนี้ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาและขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนนะครับ

กลัวว่าเขาจะไม่มีกินจะไม่มีเงินไปหาหมอ
วิกฤตของครอบครัวเราเนี่ยคืออะไร

ทำไมเราต้องเป็นภาระอย่างนี้

เวลาหนูไปโรงเรียนหนูก็ไม่มีเพื่อนเลยเหรอลูก